ไปเที่ยวกันดีกว่าคุณผู้ชมช่วงนี้มันเป็นหน้าหนาวแหละ

แต่ว่าถ้าเกิดว่าหน้าหนาวแล้วเนี่ยนะคุณจะไปท่องเที่ยวแค่ภาคเหนือ
อาจจะต้องวางแผนกันยาวหน่อย
แต่คุณรู้ไหมว่าภาคใต้ที่จังหวัดกระบี่

แล้วเขาบอกว่ามีจุดชมวิวที่โรแมนติกมาก
ไปเลยค่ะจุดนี้คือดินแดงดอยค่ะ
ซึ่งดินแดงดอยเป็นจุดชมวิวที่ตั้งอยู่บ้านดินแดงน้อย
ตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองจังหวัดกระบี
ที่นี่ตอนนี้นะบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวของกระบี่ที่
แม่ได้รับความสนใจมากคุณดูคุณดูบรรยากาศก่อน
คุณชนะคุณต้องตั้งใจดูบรรยากาศดีมากจริง
จุดชมวิวทะเลหมอกเนี่ยนะคะนักท่องเที่ยวเขาไปกันเยอะเลย
โดยเฉพาะสายชิลสายคนรักธรรมชาตินี่ต้องมาเลย
จุดชมวิวนี้ตั้งอยู่บนพื้นที่สูงทำให้หน้าหนาวแบบนี้
คุณก็จะเห็นว่ามันมีทะเลหมอกแล้วก็อากาศเย็นสบาย
ปกคลุมทั่วบริเวณในยามเช้าแบบนี้เลยนะคะ
นักท่องเที่ยวที่มาก็ดื่มดำกับบรรยากาศที่สุดแสนจะโรแมนติก
แล้วก็ได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นแหวกกลางสายหมอกออกมาเลยคุณ

เท่านั้นยังไม่พอที่สำคัญที่สุดก็คือ
คือพอคุณมองออกไปรอบเลยนะ
คุณจะเห็นวิวธรรมชาติที่สวยงามแบบสามร้อยหกสิบองศา
มีแสงทองสีส้มสลับฟ้าสวยงามมากเลย
บรรยากาศดีขนาดนี้ไม่ไปไม่ได้แล้วนะคุณค่ะ
และที่สำคัญเขาบอกว่าบรรยากาศดีแล้ว
ธรรมชาติสวยแบบนี้แล้วเนี่ยนะ
คุณสามารถสั่งอาหารมารับประทานได้ด้วย

ยอดไหมอิ่มทั้งบรรยากาศอิ่มท้องด้วยนะคะ
ได้รับอากาศดีสูดอากาศบริสุทธิ์
เห็นแบบนี้แล้วบอกเลยว่าอย่าพลาดนะคะ
ใครที่มองหาจุดชมวิวสวยแนะนำเลยว่าที่กระบี่ทางภาคใต้
ก็ยังมีจุดชมวิวสวยอีกหลายที่ให้คุณไปเที่ยวชม
ภาคใต้ไม่ใช่ว่าไม่หนาวนะหนาวแล้วนี่

ดูจากภาพนึกว่าภาคเหนือภาคใต้โอ้โหเขาเที่ยวได้แบบทุกแบบเหมือนกัน
ไม่ได้มีแต่ทะเลเขาก็มี
เขาก็มีหมอกก็มีเราก็มี